ตามความคืบหน้าคดีฆ่าโหดที่จังหวัดปราจีนบุรีกันหน่อยนะคะ

พอเล่าออกไปนะหลายคนบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้
ถ้าใครมาถามชื่อนี่ไม่กล้าตอบรับเลยนะ
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คือมีคนเดินเข้ามาที่ร้านเหมือนทำด้ามไม้กวาดนะคะ
แล้วก็ถามหาบอกไหนคนไหนชื่อน้ำ
เจ้าตัวพอชื่อน้ำถูกเรียกเขาก็หันไปยกมืออ๋อผมเองผมคือน้ำ
เท่านั้นนะคะคนที่ถามชื่อเนี่ยเดินมาจ่อยิงเลย
ยิงเข้าขมับเลยนะคะแล้วก็ยิงซ้ำอีกสองนัดจนเขาเสียชีวิต
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจากข้อมูลที่รวบรวมมาได้เขาบอกว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่น่าจะใช่คู่กรณีโดยตรง

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดล่าสุดนะฮะ

ทีมข่าวของเราได้มาคาดว่านี่คือรถเก๋งของคนร้าย
จังหวะดูตามเวลากล้องวงจรปิดเลยเนี่ย
ขับเข้าไปเวลาประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบหกนาทีถึงยี่สิบเจ็ดนาที
เป็นกล้องที่ได้จากร้านค้าบริเวณนั้นน่ะนะคะ

ผู้ตายชื่อว่านายศักดาหนกงหรือในน้ำนะคะ
สภาพเขาก็คือถูกยิงเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกที

ขับออกมาในช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบทุ่มสี่สิบเนี่ย

ไฟเนี่ยรถคนร้ายขับออกมาแล้ว
ซึ่งเขาก็คาดการณ์กันว่าสิบสองนาทีนั้นตั้งแต่ทุ่มยี่สิบหกถึงทุ่มสามสิบแปดเนี่ย

ลักษณะของคนร้ายนะคะที่ถอดออกมาได้จาก คนที่เห็นเหตุการณ์
ลักษณะคือผิวดำแดงรูปร่างทวม
ใส่เสื้อยืดสีดำใส่แมสปิดปากสีดำ พฤติกรรมคือขับรถมาจอดที่หน้าร้าน
เปิดประตูรถเดินลงมาลักษณะเอามือไขว้หลังเหมือนมีอะไรเหน็บอยู่ข้างหลัง
เดินมาหยุดที่รถเข็นบรรทุกกองไม้ไผ่สำหรับทำด้ามไม้กวาดแล้วก็ตะโกนถามขึ้นมาบอก
ใครชื่อน้ำนายศักดาเนี่ยเขาชื่อเล่นชื่อน้ำไงเขาก็ตอบอ๋อผมเองครับ
ผมชื่อน้ำเท่านั้นแหละค่ะคนร้ายยิงเลยไม่พูดอะไรต่อด้วยยิงเลย
ระยะแค่เมตรเดียวคือหนึ่งช่วงแขนนะคะ ยิงระยะเผาขนแบบนั้น ตำรวจก็เร่งไล่ล่าคนร้าย ครับ
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นป้ายทะเบียนไม่ค่อยชัด
เพราะคนร้ายเอาแผ่นกระดาษปิดบังป้ายทะเบียนไว้ด้วยและทีนี้ดูจากภาพกล้องวงจรปิด
ชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าสองนัดเลยทำให้ชาวบ้านรายนั้นต้องวนรถกลับ
เพราะว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ นี่เนี่ยเห็นไหมคะ ครับ

ตำรวจภูทรนาดีส่งชุดสืบสวนลงสำรวจเส้นทางหลบหนีนะคะ
ตอนนี้ข้อมูลบางอย่างยังไม่สามารถเปิดเผยได้

แล้วก็ทำให้ผู้ก่อเหตุไหวตัวได้
ไปคุยกับนางสาวจงรักขุนพักดีภรรยาผู้ตาย
บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยครอบครัวนอนเฝ้าศพนายศักดาที่สารารวมใจหมู่บ้าน

ช่วงเช้าประมาณตีห้าเธอบอกว่ากลับไปอาบน้ำที่บ้าน

ไปนั่งตรงจุดที่สามีถูกยิงแล้วก็พูดพึ่มพำบอกว่า
ทำไมด่วนจากไปแบบนี้หลังจากนี้เธอจะอยู่ยังไง

บอกว่าพอพูดประโยคนั้นจบปุ๊บค่ะ
กองไม้ไผ่ที่อยู่ด้านหลังเธอเนี่ย
ที่ผู้ตายไปตัดมาเนี่ยมีเสียงเหมือนคนเหยียบ

ไม้ไผ่ข้างหลังมันมีเสียงดังเหมือนแกรปเหมือนคนเหยียบอะค่ะ
แล้วไม้ไผ่ก็ไหลร่วงลงมาจากกอง

สุนัขที่สามีเลี้ยงเอาไว้ที่ผูกพันที่รักกันมาก
เพราะว่าขึ้นเขาตามสามีไปตัดไม้ด้วยตลอดเนี่ย
หอนรับทั้งสามตัวเลย

เมื่อวานรดน้ำศพสามีเสร็จเธอออกมานั่งพักเหนื่อยจากการร้องไห้อย่างหนักมีชาวบ้านคนหนึ่ง
จำไม่ได้แหละว่าเป็นใครเดินมาบอกว่าไม่ต้องร้องไห้นะสามีไม่ได้ไปไหนหรอกเขานั่งอยู่ข้างคุณนี่แหละ

ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
มาเจอเหตุการณ์ได้ยินเสียงไม้ไผ่ได้ยินเสียงหมาหอน

อ๊ะหรือว่าสามีจะอยู่แถวนี้อยู่ข้างเธอจริง

คือพูดภาษากันเองกับเขาคือน้ำมึงอยู่ไหน
มึงรู้ไหมว่ากลัวคิดถึงมึงคือมึงทิ้งกูไปแบบไม่ล่ำลาแบบเนี้ย
มึงรู้ไหมว่าพอมึงไม่อยู่แล้วกูจะอยู่ยังไงอะไร
แล้วก็คุยเหมือนพูดกับเขาอะก็คือแป๊บเดียวพอพูดจบก็
มันจะมีกองไม้อยู่ข้างหลังมันกองไม้ไผ่ใช่ที่เราทำเอาไว้
ก็มันเหมือนเสียงเสียงคนเอาเท้าเหยียบลงไปอะเอาเท้าเหยียบไปบนกองไม้ไผ่อะเนอะ
แล้วกองไม้ไผ่มันก็ไหลไหลลงมาข้างหลังเราคือขึ้นลงมาเลยใช่
จากที่มันไม่มีลมไม่มีหมาไม่มีอะไรข้างหลังมันตอนเช้านะ
ก็เสียงคนเอาเท้าย่ำลงไปเหมือนเหมือนเสียงคนเหยียบไม้อะเดินเดินข้ามอะ
แล้วก็พืชไหลลงมาข้างหลังแล้วไอ้เจ้าสุนัขที่เลี้ยงไว้
เขาก็จะค่อนข้างรักเจ้าของนะเขารักพ่อเขาเพราะเวลาพ่อขึ้นเขา
จะไปกับพ่อเขาด้วยเขานอนอยู่หน้าบ้านเขาก็หอนรับเขาเลยสามตัว
มีเพื่อนเดินมาเพื่อนมันเดินมาทักมันว่าพี่แอนพี่น้ำเขานั่งอยู่ข้างพี่นะ
เขาไม่ได้ไปไหนหรอกว่าอย่างงี้เพื่อนมันเดินมาทักแล้วมันก็เดินไป
ทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าเขาอาจจะพูดมั่วทั่วไปเองตามภาษาเขาเนอะ
แต่พอเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ที่เราไปเจอคือมันทำให้เราคิดว่า
คิดว่าเขาน่าจะอยู่ตรงนั้นบวกกับที่บวกกับที่คนสมัยแต่เก่าเขาก็จะบอกว่า
คนเราเวลาตายตายแล้วเหมือนยังไม่ครบสามวันหรือเปล่า
เขายังไม่รู้ตัวว่าเขาตายวิญญาณเขาก็จะวนเวียนอยู่ตรงนั้นเหมือน
เหมือนก่อนตายเขาทำไม้ทำอะไรกิจกรรมของเขาอยู่ตรงนั้นคือ
พอเขาตายไปยังไม่ครบสามวันวิญญาณเขาก็จะวนอยู่ตรงนั้น
พี่ไปถามเขาว่าพี่ถามเขาว่าตั้งแต่เกิดเรื่องอะไอ้
น้ำมันมามันมาถามข่าวแฟนพี่บ้างหรือยัง
ทีนี้ไอ้เพื่อนก็เลยบอกว่าวันก่อนมาอยู่นะมาถามว่าเออ
เขาเอาศพพี่น้ำมาหรือยังทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่า
ยังยังไม่ทันเอาศพมาเขาก็มีท่าทีแบบ
มีท่าทีแบบรีบเอ้ยไปดีกว่าชวนเพื่อนแบบเอ้ยไปไปดีกว่า
แล้วก็ขึ้นรถมอไซค์กันไปเลย ตกใจเพราะว่าเออแบบ

แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่ว่ายิงผิดตัวจริง
เขาก็อาจจะว่าเขาก็ชื่อน้ำเหมือนกัน
ดีนะที่ไม่ไปยิงคนที่ตายไม่เป็นเขา

ถ้าโดนเขาเขาก็อาจจะคิดว่ายิงผิดตัวหรือเปล่า
ที่น่าจะเป็นน้ำนี้ตายแต่ก็เป็นเขาประมาณนี้หรือเปล่า
รู้จักก็ค่อนข้างสนิทกันอยู่
เพราะว่ามันทำงานด้วยกันมานานก็ค่อนข้างสนิท
คือคดีนี้เนี่ยตำรวจเขาพุ่งประเด็นไปที่ปมชู้สาว
แต่ว่าฝั่งภรรยาเนี่ยออกมาบอกชัดเจนว่า

คือแม้ว่าเธอจะเคยแต่งงานมีสามีมาก่อน

ฝ่ายสามีเธอก็เคยแต่งงานมีภรรยามาก่อน

แล้วมันมีอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวบ้านเขาบอกว่า

เธอบอกว่ามีรุ่นน้องที่ชื่อน้ำเหมือนกัน
มาถามหาพอรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น

ก็มาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังเหมือนกันนะคะว่า

เพราะว่ามันมีวัยรุ่นที่ชื่อน้ำเหมือนกัน
คือผู้ตายเนี่ยเท่าที่รู้จักกันมาเนี่ย

ช่วงเช้าจะมาซื้อของแล้วก็ขึ้นเขาไปตัดไม้ไผ่

และไม่น่าจะมาถูกยิงเพราะว่าเป็นคู่อริ

อายุน้อยกว่าแต่รูปร่างคล้ายกัน
น่าจะเป็นเรื่องของการรับเคราะห์แทนหรือเปล่า
ลองฟังเสียงชาวบ้านเขาให้ความคิดเห็นเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ อีกคนนึงเขาเป็นคนเป็นใครครับเป็นคนในหมู่บ้าน เป็นในหมู่บ้านเหมือนกัน อายุรุ่นเราคราวเดียวกันไหมครับ เขาอยู่บ้านอยู่ทางแถบไหนครับเข้าไปลึก ใกล้ๆกันด้วย ใกล้เคียงกันเนาะ ใกล้ๆกัน ก็ด่ากันบ่อยเวลากินเหล้า อืมหมายว่าต่างคนก็ต่างกินเหมือนกัน มันก็ ทั่วไปปัญหา จ้ะ จ้ะ ทั่วๆไปก็ไม่มีแต่ว่า
เทพมาหลายปีไม่รู้ว่าเขาไปมีที่อื่นมาก็ไม่รู้เนอะ ตำรวจเนี่ยตั้งประเด็น

พันธุ์ตำรวจเอกสมภารผู้กำกับสถานีสพนาดีเนี่ยออกมาเปิดเผยความคืบหน้าเรื่องนี้บอกว่า
แนวทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ยน้ำหนักตอนนี้เทไปเรื่องชู้สาวมากที่สุดค่ะ
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเคยมีภรรยามาหลายคน
แม้ว่าบางคนจะเลิกรากันไปแล้วแต่ก็ยังมีการแอบติดต่อกันอยู่ลับ
แล้วผู้ตายมีนิสัยชอบเกาะแกะผู้หญิงที่ไม่ใช่ภรรยา
ส่วนฝ่ายนางสาวจงรักภรรยาเองเนี่ยเลิกรากับสามีมาอยู่กับผู้ตายก็จริง
แต่ลักษณะก็เหมือนจะยังไม่ขาดกับคนเก่าเหมือนกัน

ส่วนประเด็นยาเสพติดตำรวจให้น้ำหนักน้อยมาก
เรื่องการยิงผิดตัวตำรวจบอกตัดทิ้งไปเลยค่ะ
เพราะพฤติการคนร้ายมีการมาวนเวียนดูลาดเหลาหลายเที่ยว
แล้วก็คนร้ายเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ใช่คู่กรณีโดยตรง
แต่น่าจะเป็นมือปืนรับจ้างนอกพื้นที่
เบื้องต้นตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถเก๋งสีดำ
ที่คนร้ายใช้เป็นภาษณะนะคะ